ตามต่อคดีที่เชียงใหม่ที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อวานนี้

เพราะว่ามีพ่อค้าเจ้าของร้านลาบ
ไปดื่มเหล้าในร้านคาราโอเกะ
แต่ปรากฏว่าถูกวัยรุ่นกลุ่มไทยใหญ่
ซึ่งอยู่โต๊ะข้างรุมทำร้ายแบบนี้
แล้วก็เหมือนมีลักษณะของการกระชากสร้อยคอ
ของพ่อค้าร้านลาบนี้ไปด้วยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านคาราโอเกะ
ถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ก็จะพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้เสียหายเนี่ย
กำลังถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายนะครับ
ทีนี้ฮะทางทีมข่าวก็ได้ไปพูดคุย
กับทางพนักงานของร้านคาราโอเกะ
ก็บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนเกิดเหตุ
ฟังเสียงของพนักงานร้านคาราโอเกะเขาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ถ้ายายเนี่ยจะปิ๊กแล้วก็
ไอ้นี่เหมือนจะไปทักทายเขาก็นี่
เสร็จแล้วก็ อันนี้หันก็คือตอนที่นี่ไปนะก็เขาอู้กันละ

ราชการผู้หญิงก็อยู่อยู่แบบว่าแบบยังบอกฮู้อยู่มาเนี่ยมาตรงนี้

แล้วก็ แล้วเขาก็ปิดไปผู้หญิงเขาก็ไปอยู่ที่เดิม
แล้วอันนี้ก็ผู้เสียหายก็ไปหาเขารอบ
แล้วแบบอันนี้ก็พักร่อง

สร้อยหายนี่น่าจะตรงนี้ก็
พนักงานร้านก็บอกว่าเขามานั่งอยู่โต๊ะข้างกันนะฮะ
เจ้าของร้านลาบเนี่ยก็มานั่งคนเดียวมาดื่มเหล้านะฮะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นกันมากันสี่คน
ชายสามหญิงหนึ่งปรากฏว่า
ผู้ชายเจ้าของร้านลาบเข้าไปคุยอะไร
ไม่รู้กับผู้หญิงในโต๊ะนั้น
ทีนี้มันก็เลยอาจจะเกิดเป็นความหึงหวงอะไรหรือเปล่า
หรือว่ามีการพูดกระทบกระทั่งกันหรือเปล่า
พอออกจากร้านมาก็เลยโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้นะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านของนายสุวิทย์สายหงทองอายุสามสิบห้าปี
เจ้าของร้านลาบแล้วก็เป็นผู้ที่ถูกรุมทำร้ายนะฮะ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาได้เข้าพบพนักงานสอบสวน
สภแม่ปิงเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม เจ้าตัวเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็มานั่งดื่มที่ร้านคาราโอเกะเนี่ยคนเดียว ซึ่งจริงเขาก็มาตามปก
และมาคนเดียวบ่อยครั้งนะครับส่วนโต๊ะข้างมากันสี่คนแล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน
จากนั้นฝ่ายวัยรุ่นได้เช็คบินออกจากร้านไป
ตัวเขาเองก็เดินออกไปสูบบุหรี่อยู่หน้าร้านเท่านั้นเอง
กลุ่มของวัยรุ่นได้วนรถกลับมานะครับ
ตัวของเจ้าของร้านลาบผู้ชายคนนี้ที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็ทักไปแค่ทักว่าลายศักดิ์สวยดีนะ
แล้วก็มีการเดินเข้าไปพูดคุยกันกับกลุ่มของวัยรุ่น
โดยเฉพาะเข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มของวัยรุ่น
ทีนี้ครับตัวเขาถูกผลักออกมา
ผลักออกมานะฮะแล้วก็ระหว่างที่เขาถูกรุมทำร้าย
เขายังรู้สึกตัวว่าเขาถูกกระชากสร้อย
เพื่อจะดึงสร้อยแล้วก็ล็อกเก็ตสร้อยคอทองคำของเขานะครับ
เขาดึงเอาล็อกเก็ตกลับมาได้แต่สร้อยอยู่ที่กลุ่มวัยรุ่น
ฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ ช้ำในครับ เยอะ ก็ช้ำในครับ เยอะไหม ก็มีตำรวจถ่ายรูปไว้หมดแล้วครับรอยที่ว่าเขียวช้ำมีสร้อยหายไปบาทเกินครับ หลุดไปเลยหายไปเลย แต่ว่าจี้นี่ผมได้คืนอยู่จี้ผมกำไว้อยู่จี้ มันกระชากหรือไงหรือว่าก ระชากข้างหลัง

เรื่องของการทำร้ายร่างกายกันเขาเข้าใจ
มันอาจจะเป็นเรื่องของการพูดผิดหูหรือไปแซวอะไรอย่างนี้นะฮะ
ตอนแรกก็จะไม่ติดใจจะแจ้งความนะ
แต่ทีนี้ที่ต้องแจ้งความเพราะมันมีกรณีของสร้อย
สร้อยคอทองคำที่ถูกกระชากไปเนี่ยนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจ
คือเป็นการรุมทำร้ายด้วยนะฮะ
ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรแม่ปิงเมืองเชียงใหม่นะครับ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ดูเส้นทางหลบหนีของกลุ่มวัยรุ่น
ทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดสี่คนนะครับ
ก็มีชายสามหญิงหนึ่งตามที่เห็นในคลิปเลย
เมื่อช่วงเย็นวานนี้เนี่ยมีคนหนึ่งได้เข้ามอบตัวแล้วนะครับ
แล้วก็ช่วงเที่ยงวันนี้เนี่ยทางตำรวจขออภัย
ก็มีอีกสองคนนะครับได้เข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็คือนายอัศดาธรอายุ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็นางสาววิพาพันธ์อายุยี่สิบหกปี
นี่ก็เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในกลุ่มสี่คนนี้นะครับ
โดยนายอัศดาธรสารภาพบอกว่า
วันนั้นก็ไปดื่มเหล้าที่ร้านคาราโอเกะกับแฟนสาวนี่แหละครับ
แล้วก็ตัวของนายสุวิทย์เข้ามาแซวเข้ามาหาเรื่อง
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ออกตามสื่อโซเชียลเนี่ย
จริงแล้วเป็นคลิปเหตุการณ์บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ
หากผู้เสียหายหรือนายสุวิทย์บริสุทธิ์ใจ
น่าจะเอาคลิปทั้งหมดมาเผยแพร่
เพราะมันมีบางช่วงบางตอนที่นายสุวิทย์เองนั่นแหละ
เป็นคนที่เข้ามาหาเรื่องพวกเขาก่อนนะฮะแต่ภาพมันไม่ปรากฏอยู่ในคลิปไงคุณ
ภาพที่ปรากฏก็เห็นพวกเขาคือกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายนายสุวิทย์แล้ว
กลุ่มวัยรุ่นเขาเลยบอกว่ามันไม่เป็นธรรมสำหรับพวกเขาเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าที่วัยรุ่นเขาต้องสารภาพเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย
ก็เพราะมีคลิปเป็นหลักฐานแต่สิ่งที่เขาต้องเข้าไปทำร้ายผู้เสียหาย
เพราะเขาต้องการจะปกป้องแฟนสาวของเขา
เพราะว่าทางผู้เสียหายเข้ามาหาเรื่องพวกเขาก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องของสร้อยคอทองคำ ตัวของนายอัศดาธรแล้วก็คนที่มามอบตัวอีกคน
คือนางสาววิพาพันธ์ ทั้งสองคนบอกว่า
ไม่ได้เป็นคนเอาสร้อยคอทองคำของนายสุวิทย์ไป
เบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าว
หาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
ส่วนคนที่เอาสร้อยไปทางพนักงานสอบสวน
จะได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่
ออกหมายจับตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ก็คงต้องเป็นในกลุ่มในกวนที่ทำร้ายร่างกายกันอยู่

ทั้งนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามล่าตัวบุคคลต้องสงสัยอีกหนึ่งคน

คาดว่าจะเป็นคนที่นำสร้อยคอทองคำของนายสุวิทย์ไป

เพราะว่าตอนนี้คือในกลุ่มสี่คน
มอบตัวละสามใช่ไหมฮะผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ก็เหลือนายวันเฉลิมอีกคนหนึ่งที่ตำรวจต้องตามตัวนะครับ